ส่วนวันนี้อีกหนึ่งทวนาเมนต์นะครับเป็นเกมระดับโลกให้ดูกันกับ
ฟุตซอลโต๊ะเล็กและสโมสรชิงแชมป์โลกครับ ลุ้นเชียร์กันหน่อยนะครับ
สำหรับตัวแทนทีมไทยของเราซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพนะครับผม
หลายคนยังไม่ทราบแต่ว่านี่คือรายการที่น่าไปดูมากนะครับ
ฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์โลกมีตัวแทนโค้ชแล้วก็กัปตันทีมของ ห้า สโมสรจาก ห้า ทวีปเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ
ก็มีการแถลงข่าวกันเมื่อวานสายเอครับชนบุรีของไทยนะครับ
อยู่ร่วมสายกับคาลอสบาโบซ่าของบราซิลแล้วก็แอตเลติโกรอสแองเจลิสครับ
ทีมจากกินีแล้วก็สายบีเนี่ยมีบาเซลน่าลัสซ่าของสเปนยูท่าเอลิทนะครับ
ของทางสหรัฐอเมริกาขาดเพียงแมคนัส ทีมของฟาวเกานะครับ
ที่จะเดินทางมาถึงในวันนี้ทางโค้ชหมีและคนสายเลือดงามครับ
คุณซื้อของชมบุรีบอกว่า แอตเลติโกลอสแองเจลิสนะครับ
คู่แข่งนัดแรกในวันนี้เจอกันสองทุ่มครึ่งนะครับ
บอกว่ามีข้อมูลค่อนข้างน้อยก็ไม่รู้วิธีการเล่นเหมือนกัน
ซึ่งเขาก็ซื้อผู้เล่นนะครับหกคนทั้งบราซิลแล้วก็สเปนมา
เพื่อมาเล่นในรายการนี้ถือว่าอันตรายนะครับ
แต่ก็ปรึกษากับทางปูปิสแล้วก็คาลอสนะครับ
ทีมชาติไทยที่เคยเห็นผู้เล่นจากสเปนว่าควรจะเล่นแบบไหนในเกมนี้
ปตันช้างกฤษฎาวงแก้วนะครับบอกว่าจะทำผลงานให้เต็มที่สมศักดิ์ศรี
สำหรับแฟนฟุตซอลชาวไทยที่ติดตามเชียร์ขณะที่ริคาโดเฮดโค้ชนะครับ
ของทางแอเลดิโกบอกว่าการเจอทีมเจ้าภาพไม่ง่ายแต่พวกเขาก็มีเป้าหมายที่จะเอาชนะให้ได้ครับ